มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่ซี

สำหรับแบงค์แล้วก็เปรี้ยวทัศนียานั่นเอง

เคมีมันจิ้นฟินแรงเวอร์จริงสำหรับคู่นี้

แต่ว่าชีวิตจริงเขาสนิทสนมกัน
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันด้วย

อีกฝ่ายเนี่ยกุมความลับเอาไว้เยอะมาก
อีกฝั่งต้องยอมสยบว่าแต่จะเป็นความลับ

ใช่เดินไปเดินมาเขาจะไม่อยู่เฉยเลย
เป็นแมวเอาตัวสีไถทิ้งกลิ่นไปทั่ว
ไม่มีอะไรน้องเขาเป็นคนน่ารักโดนขู่มาทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้พูดเล่น

ไม่ได้เคย แสดงว่าเปรี้ยวกำความลับแบงค์ไว้

ชอบจังเลยอะอะไรอะเรื่องสาวแน่เลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่น่ารักพี่น่ารัก
ไม่มีอะไรแล้วก็รักกัน

โสดเหมือนกัน อืมใช่ แหมอย่ามาวางเพลิงฉัน ใช่เหรอ เราอะใช่เหรอพี่พี่โสด เห็นหน้านิ่งๆโหดๆแบบ
เนี่ยก็มุกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อย่ามาวางเพลิงฉันคุณผู้ชม ดูท่าแล้วไม่น่าจะเป็นแฟนกันได้